แล้วก็เมื่อสักครู่นี้ตั้งแต่ต้นรายการเข้ามาเราก็จะเจาะจอเล็กให้คุณผู้ชมได้เห็น
บรรยากาศการแถลงนะคะ จากทางด้านอธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศ
คุณกัญจนาภัทรโชค ถึงตอนนี้เนี่ยการแถลงจะสามารถสรุปใจความให้คุณผู้ชมได้ทราบ
สาระสำคัญว่าเอ๊ะมันมีอะไรบ้างโดยเฉพาะ ตัวเลขทั้ง ผู้เสียชีวิตผู้ที่ได้รับบาดเจ็บครับใช่ครับ
แล้วก็ตัวเลขผู้ที่ถูกจับเป็นตัวประกันเนี่ยนะคะ ซึ่งทางคุณกัญจนาเนี่ยก็ได้แถลง
แล้วก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยข้อมูลจากแรงงานในพื้นที่เนี่ย
ปรากฏว่ามีผู้เสียชีวิตเพิ่มเป็นยี่สิบรายนะคะ
จากเดิมสิบแปดเพิ่มอีกสองเป็นยี่สิบ
แล้วก็สถานทูตไทยในกรุงเทลอาวิฟเนี่ย
รายงานผู้บาดเจ็บเพิ่มเติมอีก
จากเดิมเนี่ยนะคะคือมีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยเก้า
เพิ่มอีกสี่ก็เลยรวมเป็นสิบสาม
รวมถึงมีคนไทยที่ถูกจับเป็นตัวประกันเนี่ย
จากเดิม สิบเอ็ด เพิ่มอีก สาม เป็น สิบสี่ รายนะคะ
แล้วก็นอกจากนั้นก็บอกด้วยนะคะ
บอกว่าตอนนี้ยังไม่ทราบสถานะความปลอดภัย
จากที่กลุ่มฮามาสระบุว่ามีการจับตัวประกันไปเนี่ย
รวมทุกชาติหนึ่งร้อยห้าสิบคน
แล้วนอกจากนี้มีการอบพยพแรงงานไทยเนี่ย
ไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยประมาณร้อยกว่าคนแล้วนะคะ
รวมถึงมีการอัปเดตผู้ที่ขอกลับไทย
ลงทะเบียนขอกลับไทยตอนนี้ตัวเลขเนี่ย
อยู่ที่ ห้าพันสิบเก้า คน
ส่วนแรงงานไทยที่ไม่ขอกลับไทยเนี่ยหกสิบเอ็ดคน
จากแรงงานไทยที่อยู่ในพื้นที่ใกล้กับจุดที่สู้รบ
ก็คือฉนวนกาซ่าประมาณ ห้าพัน คน
แล้วก็ทั่วประเทศอิสราเอลคือ สามหมื่น คนนะคะ ครับ
ทีนี้ จำนวนผู้บาดเจ็บยอดผู้บาดเจ็บ
นี่เมื่อสักครู่นี้อัปเดตให้คุณผู้ชมได้ทราบแล้ว
แล้วก็บอกด้วยนะคะว่าทางคุณพันนภา
จันทรารมเอกอัครราชทูตไทยในอิสราเอลเนี่ย
ได้มีโอกาสไปเยี่ยมผู้บาดเจ็บ
ที่ได้รับบาดเจ็บอยู่ในโรงพยาบาลใกล้กับกรุงเทลอาวีฟ
ก็คือเป็นแรงงานเนี่ยค่ะแล้วก็มีการเปิดภาพให้ดู

ไม่ได้ทอดทิ้งแรงงานไทยเพราะว่าตอนที่เปิดเสียงมาสักครู่นี้เนี่ยนะคะ
ก็จะเป็นลักษณะที่เอกอัครราชทูตไปแล้วก็ไปบอกกับแรงงานไทยที่นั่น
คือก็จะถามกันแหละว่าเมื่อไหร่ผมจะได้กลับครับ
จะมีไฟล์ทบินเที่ยวไหนอีกท่านก็ชี้แจงไปว่าวันที่สิบแปดเนี้ย
จะมีอีกแปดสิบที่นั่งคือแต่ละคนก็พยายามถาม

ทางท่านทูตก็บอกว่าส่วนใหญ่คือการเลือกต้องเลือกจากพื้นที่สีแดงก่อน
ซึ่งพวกเราทุกคนตรงนี้ถือว่าอยู่ในพื้นที่เสี่ยงพื้นที่สีแดง ใช่
ศกระทรวงการต่างประเทศก็แถลงถึงการที่คนไทยกลุ่มแรกนะฮะ
สิบห้าคนจะเดินทางกลับประเทศไทยจับตามองเลยคุณผู้ชมฮะ
เพราะว่าค่ำวันนี้นะ
ตามเวลาของอิสราเอลนะครับก็คือสามทุ่มกว่าเนี่ย
สายการบินอิสราเอลแอร์ไลน์นะฮะก็จะรับคนไทย สิบห้า คนเนี่ย
เดินทางกลับมาถึงสนามบินสุวรรณภูมิ สิบนาฬิกาสามสิบห้านาที
ดังนั้นนะฮะทางกระทรวงการต่างประเทศพรุ่งนี้
ซึ่งจริงต้องมีการแถลงรายวันคือ สิบเอ็ด นาฬิกาเนี่ย

เพราะเจ้าหน้าที่จะต้องไปจัดพื้นที่ที่สนามบินสุวรรณภูมิในการรองรับคนไทย
แล้วก็สื่อในการที่จะรับคนไทย สิบห้า คน ซึ่งเป็นกลุ่มแรกเนี่ยนะครับ
เดินทางกลับนะฮะนี่คือแผนการเดินทางกลับของคนไทยกลุ่มแรก
ส่วนแผนสองแผนสามแผนต่างเนี่ย
ก็จะต้องดำเนินการในการเร่งช่วยเหลือคนไทยในต่างประเทศต่อไปนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวให้ฟังเสียงช่วงที่แถลงหน่อยนึงนะคะ
วันนี้ก็ต้องขอ แสดงความเสียใจแจ้งเพิ่มเติมนะคะว่า
เมื่อคืนนี้ทางสถานทูตได้รับแจ้งจากแรงงานในพื้นที่นะคะ
อย่างนั้นได้รับแจ้งว่ามีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์จรวดโจมตีอีกสองรายนะคะ
อย่างนั้นก็จำนวนผู้เสียชีวิตสถานะเมื่อวานนี้ที่แจ้งไว้คือ สิบแปด ท่าน
ตอนนี้ก็บวกขึ้นมาอีกสองท่านอย่างนั้นผู้เสียชีวิตก็จะเป็น ยี่สิบ ท่านด้วยกันนะคะ
ในเรื่องของผู้บาดเจ็บนะคะ เมื่อวานนี้ก็ทางสถานทูตได้รับรายงาน
ผู้บาดเจ็บเพิ่มเติมขึ้นอีก สี่ รายด้วยกันนะคะ รวมจากเมื่อวานเดิมเป็น เก้า ราย
บวกอีกสี่รายก็เป็นสิบสามรายในส่วนของผู้ที่ถูกจับกุมตัวไปนะคะ
ก็ได้รับรายงานจากแรงงานที่เห็นเหตุการณ์ ว่ามีผู้ที่ถูก จับกุมไปเป็น
ตัวประกันหรืออะไรก็ตามเนี่ยเพิ่มเติมอีก สามรายด้วยกัน
อย่างนั้นรวมผู้ที่ถูกจับไปก็เป็น สิบสี่ รายนะคะ เออนะฮะนี่คือการแถลงจากทางด้านของศูนย์ประสานงาน
ในการช่วยเหลือคนไทยของกระทรวงการต่างประเทศนะครับ